กราบเรียน ท่านประธาน สภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย
ขอบคุณท่านประธานนะครับ สำหรับมาตราที่ยี่สิบสองกระทรวงแรงงาน
ตั้งงบประมาณไว้ สี่หมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
ทางคณะกรรมาธิการ ได้ปรับลดไป เหลือ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท
ปรับลดเป็นเงิน สามสิบเอ็ด ล้านบาท ผมได้แปรยติไว้ตัดไว้
เนื่องจากท่านประธานครับกระทรวงแรงงาน มี หน่วยงานมีกรมที่รับผิดชอบ
ดูแลทั้งหมดเนี่ยหกกรม สำนักงานปลัดเป็นงบประมาณที่ตั้งไว้มาก

ครุพันธ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง รวมทั้งซื้อยานพาหนะ
จำนวนเงินถึง สี่สิบเอ็ด ล้านบาท
ทราบว่ามีการซื้อรถประจำตำแหน่งแล้วก็มี อุปกรณ์ที่คิดว่า
สามารถ ผ่อนคลายได้ถ้า เราไม่จำเป็นต้องมาตัดในช่วงนี้
เพราะเป็นงานที่ยังไม่มีความจำเป็น ก็ขอตัดในส่วนนี้
กรมจัดหางาน เช่นเดียวกันนะครับตั้งไว้สามร้อยห้าสิบเก้าล้าน
ก็มีคุรุภัณฑ์อยู่ประมาณ สิบสาม ล้านบาท เป็นวัสดุคุรุภัณฑ์
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานตั้งไว้ ห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาทก็มีอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้าน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตั้งไว้ สองร้อยสี่สิบเก้า ล้าน ก็มีอยู่ สิบเก้าจุดแปด ล้าน
สำนักงานประกันสังคม สี่หมื่นสี่พันเก้าสิบเอ็ด ล้าน และสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย
อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน นะครับซึ่งทั้งสองหน่วยงานหลังนี้
ไม่มีเรื่อง วัสดุครุภัณฑ์
ท่านประธานครับ กระทรวงแรงงานเป็นกระทรวงที่ มีความสำคัญ
เพราะมีพี่น้องคนไทยที่อยู่ในการประกันตนมสามสามมสามเก้า และมสี่สี่
ซึ่งถ้ารวมๆแล้วก็สิบกว่าล้านถึงสิบห้าล้านคน
ดังนั้นเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญทั้งด้านเศรษฐกิจด้านปากท้อง

แต่ที่ ผมเองอยากตั้งคำถามถามไปยังกรรมาธิการ
ไปถึงกระทรวงแรงงานและสบคก็คือเรื่องแรกเลย
ก็คือเรื่องของการปิดแคมป์คนงาน
การปิดแคมป์คนงานประมาณ ห้าร้อยห้าสิบห้า แคมป์
ซึ่งมีผู้มีผลกระทบเนี่ย บางคนบอกประมาณ แปดหมื่น คน

ซึ่ง อยากเรียนถามว่าในการปิดแคมป์คนงานนั้น
กระทรวงแรงงานได้มีการวางแผนหรือว่ามีการ กำหนดมาตรการ
ในการเยียวยาช่วยเหลือผู้มีผลกระทบ

เพราะว่าที่เป็นปัญหาขณะนี้
พวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ต่างจังหวัด
ก่อนที่จะมีปิดแคมป์คนงานการระบาดของโควิดระลอก
ในช่วงหนึ่งเมษาถึงช่วงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนั้นก็ยังไม่มาก
แต่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มิถุนาช่วงที่มีข่าวว่าจะมีปิดแคมป์คนงาน
แล้วผลการประกาศในราชกิจจามาอยู่ในช่วงยี่สิบเจ็ดและผลมียี่สิบแปดเนี่ย
พี่น้องคนงานเขาไม่ทราบ ว่าเขาต้องอยู่ ในที่ร้อน
อยู่ในแคมป์สังกษีเป็นเวลาหนึ่งเดือน
จะอยู่ยังไงจะกินยังไง มาตรการต่างๆรัฐบาลได้แจ้งเขาไหม
ประเด็นที่สอง ก็คือ ทำไมไม่มีการตรวจเชิงลุก
เพราะในแคมป์คนงานนั้น มีทั้งคนต่างด้าวและคนไทยเราเอง
เราจะรู้ทันทีว่ามีคนงานติดเชื้อ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือกี่คน
จะอ้างว่ากรุงเทพมหานคร มีโรงพยาบาลสนามเต็ม
ไม่รู้ว่าจะตรวจยังไงมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอนั้น
ผมคิดว่าน่าจะมีการวางแผนซึ่งตรงนี้จะมีผลตามมาอย่างยิ่งยวด

ท่านประธานครับ เมื่อ ถ้ามีการวางแผนโดยมีการปรึกษาทางการแพทย์เนี่ย
ผมเชื่อว่าแพทย์เนี่ยคงไม่ยอมให้ปล่อยเชื้อออกมาต่างจังหวัด
ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดภายในเวลา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่หยุด
เป็นการคลัสเตอร์แคมป์คนงานที่ใหญ่มากจริงๆ
ผมยกตัวอย่างจังหวัดศรีสะเกษก่อนปิดแคมป์คนงานเนี่ย
ก่อนที่มีคนงานเนี่ย มีการติดเชื้อภายในจังหวัดห้าคนสิบคนเท่านั้นเอง
หลังจากนั้นฉลองแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยสามร้อย สี่ร้อย มีอยู่วันหนึ่งหกร้อยกว่าคนที่เดินทางมา
ซึ่งเป็นอันดับหกของประเทศผมตกใจ
คนที่เดินทางกลับมานี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแคมป์คนงาน
แต่อีกส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ แต่เป็นพวกนักศึกษาที่ฝึกงานก็ใช่
หรือเป็นกลุ่มคนที่อยู่กรุงเทพแล้วไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไง
เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในส่วนนอกจากแคมป์คนงานแล้ว
ก็จะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ตามหมู่บ้านตามต่าง
ซึ่งอาจจะเป็นมสามสามเก้าสี่สิบซึ่งเป็นอิสระก็ได้อาชีพอิสระก็ได้
ดังนั้นจึงเรียนถามว่าเรามีมาตรการ ที่จะทำไมไม่เชิงลุก
เมื่อตรวจเจอนำไปรักษา ถ้าโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครไม่พอ
ผมเชื่อว่ากระทรวงสาธารณสุขที่มีอสมถึง หนึ่งล้านห้าหมื่นคน
มีพลังที่เข้มแข็งมากเขาพร้อมที่จะดูแลในปริมณฑลหรือต่างจังหวัดใกล้ๆ
ถ้าท่านมีการรับส่งเอาคนป่วยคนที่ติดเชื้อ ไปตามรถ
มีใบ refer มีการรับส่งคนที่มาก็สบายใจ
คนที่รับก็สบายใจเชื้อก็ไม่แพร่กระจาย
คนงานก็ไม่ต้องหยุดงาน สมาคมอสังหาริมทรัพย์นักธุรกิจก่อสร้าง
ก็ไม่ต้องหยุดงานไม่ต้องมีหนังสือมาถึงรัฐบาล
หรือแม้กระทั่งมาถึง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าได้รับความเดือดร้อน ดังนั้นตรงนี้เนี่ย เมื่อเกิดขึ้นแล้ว
แล้วเนี่ย ขณะนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับมีคนงานกลับมาหรือมีเจ้าหน้าที่หรือมีพี่น้องคนไทยที่อยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยติดต่อมา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนเกือบทุกคนก็เห็นใจ
ก็ต้องนำการช่วยเหลือโดยปรึกษาท่านผู้ว่าการจังหวัดว่าเราจะดูแลเขาอย่างไร
ถ้ารับกลับมาต้องรับมาตรการโดยมาตรการที่ควบคุมโดยเฉพาะรับตอนช่วงสีเขียวเนี่ย
ซึ่งจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าเขาจะได้มารักษาได้ทันท่วงที

ข้อที่สองก็คือการชดเชย
ก็จะเรียนถามว่าชดเชยที่บอกกาศว่าชดเชยคนว่างงานให้คนละ สองพัน บาท
แล้วก็ในมาตราสามสิบสามแล้วก็ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนแต่ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ผู้บริษัทหรือเจ้าของกิจการได้ สามพัน บาท แล้วก็แต่ไม่เกิน สองร้อย คน
ถามว่าการชดเชยตรงนี้ถึงมือ ประชาชนกี่เปอร์เซ็นต์เริ่มถึงมือหรือยัง
ต้องเรียนว่าตรงนี้เนี่ยประชากรที่เป็นคนงานทั้งหมดเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขาจะได้ยังไง
อันที่สามก็คือการชดเชยที่แรงงานมสามสามที่ในกลุ่มของจังหวัดที่มีการควบคุมเข้มงวดสีแดง สองพันห้าร้อย บาทกับ สองพัน
ท่านทำไปถึงไหนแล้ว และสุดท้ายก็คือเรื่องของการประสานงานร่วมกับสบคในการรักษาพยาบาล
โดยเฉพาะ ในการรักษาพยาบาลที่จะให้ยาฟาวิพิราเวียซึ่งเปลี่ยนจาก regimen เดิมที่ยังไม่ให้จะให้ตอนเชื้อลงปอดเนี่ยมาให้ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาเป็นต้นไป
นี่คือสิ่งซึ่งผมอยากเรียนถามกรรมาธิการว่ามีแผนในการเยียวยาดูแลอย่างไร
และที่ผ่านมาในการเยียวยารอบหนึ่งรอบสองก็ช้าคนที่มีเงินไม่ถึง ห้าพัน ก็เป็นเงินประกันสังคมเงินเขาเองก็ได้ช้ามากได้แค่ สามพัน จนต้องมาอุทธรณ์จนได้ครบ ห้าพัน บาทซึ่งเป็นเรื่องที่เขาร้องเรียนมาขอกราบคุณท่านครับ